คุณผู้ชมค่ะอุทาหรณ์สำหรับคนชอบดื่มเหล้า
ทักคนผิดชีวิตคุณเปลี่ยนเลยนะคะ

ผู้ชายคนหนึ่งเมาแล้วก็เดินไปกลางวงเล่าอีกวงหนึ่ง
ทักบอกเอ็มเอ็มใช่ไหม

เขาบอกไม่ใช่ผมไม่ได้ชื่อเอ็มผมชื่อหมู

เท่านั้นแหละสักพักทะเลาะมีปากเสียงกัน
โดนแทงตัดคั่วหัวใจตายเลยนะคะ

คุณผู้ชมไปดูวินาทีกู้ภัยสว่างเมตตาธรรมสถานค่ะ
ต้องช่วยกันปั๊มหัวใจยื้อชีวิตนายสายันสะพรมวัยสี่สิบสามปี
ชาวขอนแก่นนอนจมกองเลือดอยู่บนถนน
ถูกแทงที่หน้าอกซ้ายหนึ่งแผลเลือดไหลนองเต็มพื้นค่ะ
กู้ภัยปั๊มหัวใจอยู่สิบกว่านาทีนะคะ
สุดท้ายไม่สำเร็จนายสายันเสียชีวิตค่ะ

ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาบ่ายเมื่อวานนี้เองนะคะ

ตำรวจสภเมืองนครราชศรีมาก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
เป็นหน้าห้องพักของนายวิรัติภูมิยางวัยสามสิบสี่ปี

คือนายวิรัติคนนี้เขาเล่าว่าตัวเขากับคนก่อเหตุมือแทงเนี่ย

ไปดูเนี่ยประตูรั้วหน้าห้องพักก็พังหลุดออกมา
ม้วนสายไฟทำเป็นที่นั่งกระติกน้ำก็ตั้งอยู่หน้าห้อง
เขาบอกว่าผู้ตายกับมือแทงเนี่ยมีเรื่องกับจุดนี้ก่อน
ก่อนที่จะตามออกไปทำร้ายกันจนเสียชีวิต
มือแทงคนก่อเหตุก็คือนายแกะนะคะ
ตำรวจจับตัวได้แล้วค่ะหลังจากก่อเหตุเสร็จขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปนี่
ตำรวจไปตามจับได้เมื่อคืนนี้เลยนะคะ
ชื่อจริงคือนายวิชัยแผ่วสูงเนินอายุยี่สิบหกปี
หนีไปกบดานอยู่ที่บ้านเกิดในอำเภอขามทะเลสอค่ะ
มีอาวุธมีดที่ใช้ก่อเหตุหนึ่งเล่มด้วย
ตำรวจก็จับตัวแล้วก็ยึดมีดไว้เป็นหลักฐาน

ต้องขอค้นตัวก่อนด้วยนะคะเพราะไม่รู้ว่ามีอาวุธอื่นอะไรอีกบ้าง
แล้วก็คุมตัวไปสอบสวนที่สพเมืองนครราชศรีมาค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ที่เกิดเหตุนะคะ

คนที่นั่งกินเหล้าอยู่กับมือแทงนี่แหละว่า
พี่กับอีแค่ทักผิดเนี่ยครับ

นายวิรัติเล่าแบบนี้นะคะบอกว่าผมเองแหละ
ชื่อหมูที่ถูกเขาทักผิดน่ะตอนนั้นเนี่ยประมาณเที่ยง
แกะเนี่ยมือแทงเนี่ยเป็นเพื่อนที่ผมเพิ่งจะรู้จักได้ไม่นานนะ
มาหาที่ห้องพักแล้วก็ชวนกันบอกเอ้ยไปนั่งดื่มกินกันหน้าหอพักไหมล่ะ
ก็อะมานั่งดื่มนั่งกินตั้งวงกันจนถึงสี่โมงเย็น
อยู่อยู่ผู้ตายค่ะนายสายันเดินมาลักษณะเหมือนเมามาแล้ว
เปิดประตูรั้วเข้ามาแล้วก็เรียกเขาอะว่าเฮ้ยเอ็มเอ็ม
เขาก็บอกว่าผมชื่อหมูพี่ผมไม่ได้ชื่อเอ็ม
แกะก็ตอบอีกแรงบอกทักผิดคนแล้วที่นี่ไม่ได้มีคนชื่อเอ็มซะหน่อย
แต่นายสายันผู้ตายยังไม่ยอมเดินออกไป
ยังพูดจาทำนองว่าเออเอ็มแหละเอ็มเอานะเดี๋ยวขอนั่งกินเหล้าด้วยกัน
เหมือนจะขอกินเหล้าด้วยแล้วก็พูดกับนายแกะบอก
ไปไหนมาเราอะไม่เจอหน้าเจอตานานเลยนะเท่านั้นแหละค่ะ
สองคนเริ่มทะเลาะกันแล้วเริ่มมีปากเสียงกัน
แกะลุกขึ้นชกหน้านายสายันผู้ตายเลยแล้วก็หยิบมีดพับที่พกมาในกระเป๋า
แทงนายสายันไปหนึ่งครั้งด้วยแต่รอบแรกเนี่ยแทงไม่โดน
นายสายันก็ตกใจแล้วนะคะวิ่งหนีไปชนประตูเหล็กจนพัง
ที่เห็นประตูเหล็กหน้ารั้วมันพังกองอยู่ที่พื้นอะครับ
คือนายสายันวิ่งไปชนจนมันล้มนายสายันก็วิ่งหนีต่อไปอีกประมาณสิบเมตร
แล้วเสียหลักล้มกลางถนนค่ะจริงจริงเรื่องมันควรจะจบตั้งแต่เขาวิ่งหนีไปแล้วเนาะ
แกะไม่จบค่ะนี่วิ่งตามมาแบบนี้เลยแล้วเอามีดที่พกมานั่นแหละ
แทงเข้าไปที่หน้าอกหนึ่งครั้งตัดคั่วหัวใจขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปเลย
หมูที่ถูกทิ้งไว้ก็งงเลยค่ะทีนี้เอายังไงดีล่ะ
แกะหนีออกไปได้สักพักหนึ่งโทรกลับมาหาในหมูนะคะบอกว่า
คนที่โดนแทงอะเป็นยังไงบ้างในหมูก็เลยโกหกไปบอกว่า
เออไม่ได้เป็นอะไรมากกลับมาเถอะ
คือตั้งใจจะให้นายแกะกลับมาที่หอพักไง แต่นายแกะนอกจากจะไม่กลับมาแล้วนะคะ ครับ
พูดกับนายหมูก่อนวางสายว่าไงรู้ไหมคะ เดี๋ยวจะไปแทงคนอีกคนนึง ยังไงฮะ
แล้ววางสายไปเลยอะนายหมูก็เอาแล้วยังไงดีล่ะทีเนี้ย
ก็ไม่ได้สนิทสนมอะไรกับนายแกะขนาดนั้นส่วนตัวผู้ตายนี่ยิงแล้วใหญ่
เคยเจอหน้ากันมาก่อนเลยด้วยเลยไม่รู้ว่าจะยังไงดี
เพราะว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นวันแรกที่ในแกะมาหาที่หอพัก

ผมก่อนทักผิดทักเรียกชื่ออีกชื่อนึง
น้องเขาก็เลยทักว่าเฮ้ยพี่ไม่ใช่นะเนี่ย
คราวนี้ปุ๊บพี่เขาก็เลยพูดไปว่าเออขอโทษพี่จำผิดแล้วกัน
ก็เลยพี่เขาเลยทักน้องเขาอีกว่าไปไหนมาไม่เห็นตั้งนานแล้ว
น้องเขาบอกเอาพี่ไม่ใช่ พี่จำคนผิดแล้วเนี่ยพี่มั่วแล้วเนี่ย
สักครู่เขาเลยยืน น้องก็เลยยืนทำท่าจะต่อยอะไรกันเนี่ยครับ
ก็มีการจับแย่งอะไรกันอย่างนี้ปั๊บน้องก็เลยหยิบมีดออกมา
ผมก็เลยวิ่งไปห้าม วิ่งไปห้ามปุ๊บ น้องเขาก็เลยหยิบมีดมาแทง
พอล้มมันวิ่งไปแทงครับแล้วเขาก็ขับรถหนีไปเลย
แล้วผมก็จะวิ่งไปดูพี่เขาก็เลือดออกมาเต็มเลย
ตอนที่แทงไม่พูดไม่จาแล้วครับ คือเขาเมาแล้วอะ
ไม่มีเกิดอะไรมาก่อนเลย แล้วผมก็ตั้งหลักไม่ทันด้วย
ทีมข่าวเราได้ไปที่บ้านของในแกะด้วยนะคะไปเจอแม่ของในแกะค่ะ

ลูกชายกลับบ้านมาตอนหัวค่ำก็ไม่ได้คุยอะไรกัน
แล้วพอจะไปทำงานตอนเที่ยงคืนเนี่ยเห็นห้าทุ่ม
ตำรวจบุกมาจับลูกชายถึงได้รู้ว่าอ้าวลูกชายไปแทงคนตายมาเหรอ
เมื่อวานหลังจากที่เขากลับเข้ามาถึงบ้านนี้เราได้คุยกับเขาไหม
ตอนแรกนั้นได้คุยอยู่จังหน่อยเขาก็นึกว่าคุณตำรวจก็ไปแล้วใช่ไหม
ทีนี้ฉันก็นอนว่าจะไปทำงานที่เที่ยงคืนนะคะ
เลิกงานมาพอดีสี่สี่ทุ่มลุงใส่เขาอย่างนี้ถ้าไม่กินเหล้าเขาก็ไม่เป็น

เพราะอยู่ในเมืองอยู่ในเมืองไม่รู้สาเหตุเขา
จากการสอบปากคำเบื้องต้นนายวิชัยหรือนายแกะมือแทง
สารภาพบอกว่าเป็นคนลงมือทำจริง
สาเหตุก็คือก็ผู้ตายเมาแล้วคุยไม่รู้เรื่อง
แถมยังมาขอร่วมวงเล่าด้วยอีกทั้งที่ไม่รู้จักกัน

เขาบอกว่าเขามีแฟนอยู่ในตัวอำเภอเมืองนครราชศรีมา
ก็เลยระแวงคิดไปเองว่าผู้ตายคนนี้
ที่มาทักแล้วขอนั่งร่วมวงแถมยังบอกว่าไม่เจอหน้าเจอตานาน
เอ๊ะเป็นหนึ่งในคนที่มาติดพันธุ์แฟนหรือเปล่า
คิดเองเออเองโมโหเองแล้วก็แทงเขาจนตายค่ะ
บอกแล้วนะมีคือคนอื่นแล้วก็มีภาพมีมีดพับมีข้อความอะไรแบบนี้
เบื้องต้นก็โดนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
แล้วก็โดนนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครราชศรีมาช่วงบ่ายวันนี้แล้วค่ะ
คือทะเลาะกันยังไงโกรธกันยังไงคุณก็ไปทำร้ายเขาไปแทงเขาตายไม่ได้
ทำเขาบาดเจ็บทำร้ายอะไรเขาก็ไม่ได้ นะ ใช่ค่ะ